ดูเรื่องของการติดตามเด็กหายกันบ้างนะครับ

เขาก็พยายามทำหน้าที่นี้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน

แนวคิดที่กำลังจะช่วยในการตามหาเด็กหาย

ซึ่งรถเมย์ตามหาเด็กหาย
คันแรกนั้นจะได้เห็นกันเร็วๆนี้

นำร่องก่อน ห้า คันในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
สติ๊กเกอร์ประกาศตามหาเด็กหายนะครับ
ที่ติดเอาไว้รอบรถเมย์เป็นความร่วมมือระหว่าง

หลังจากได้รับงบประมาณ หนึ่งแสนบาท

ซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานพื้นที่โฆษณารอบรถเมย์
ก็จัดทำรูปเด็กหายติดรอบรถ ห้า คันนะครับ
หรือว่าน้องเทนซึ่งหายตัวไปเกือบสิบปีแล้วนะครับ
บอกว่าทุกวันนี้ก็ยังคงนับวันรอลูกกลับบ้าน
และลึกแล้วก็เชื่อว่าลูกยังมีชีวิตอยู่
หวังว่าจะมีคนทราบเบาะแสแล้วก็ติดต่อ
กลับมา ในขณะที่นายเอกลักษณ์หลุ่มชมแขนะครับ
หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงานั้นเปิดเผยบอกว่า
รถเมย์ตามหาเด็กหายจะเป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์หาเบาะแสของเด็กที่หายไปนานแล้ว
และยังไม่พบตัวหากได้รับความร่วมมือจากประชาชน
จะยิ่งทำให้มีโอกาสพาเด็กหายกลับบ้านได้อย่างแน่นอนครับ
จะเป็นสื่อที่คนทั่วไปที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยจะได้เห็นประกาศเด็กหายนี้นะครับเผื่อว่าเขาได้ทราบเบาะแสและแจ้งเข้ามาหรือแม้กระทั่งตัวเด็กเองได้เห็นตัวเองนะครับในประกาศนี้
รวมทั้งสื่อนี้เนี่ยจะเป็นสื่อที่จะสร้างความตระหนักแก่คนที่อยู่ในสังคมพ่อแม่ผู้ปกครองครับให้ระมัดระวังบุตรหลานตัวเองไม่ให้สูญหายออกจากบ้าน เพราะลูกหายเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ เป็นความทุกข์อย่างสาหัสสากรรจ์ของคนเป็นแม่เนอะแล้วก็มีเด็กหายไปเยอะแยะเลยต้องการขอความช่วยเหลือค่ะ
ผู้กำกับการสองกองทะเบียนประวัติอาชญากรบอกว่าการสเก็ตภาพจำลองของเด็กหาย
เป็นกระบวนการที่นำมาช่วยในการทำภาพเปรียบเทียบเด็กที่หายไปนาน
ว่าเมื่อโตขึ้นจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบใด
เพื่อเป็นแนวทางให้ประชาชนช่วยกันสังเกต
ซึ่งได้ภาพจำลองเด็กแล้ว ห้า คน
รถเมย์ตามหาเด็กหายจะเริ่มวิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ห้า คันนะครับ
ในสาย เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบสาม ก สาย ยี่สิบเจ็ด สาย ยี่สิบเก้า แล้วก็สาย เจ็ดสิบหก
เริ่มต้นช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้
คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลสถิติเด็กหายในรอบ ห้า ปี